สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตั้งใจว่าจะพอแล้วเรื่องของปารีณา
ไปเรื่องอื่นดีกว่าแต่ว่าขอตอกย้ำส่งท้ายอีกทีเถอะว่า
เรื่องของการทำผิดกฎหมาย เกี่ยวกับเรื่องการบุกรุกป่านั้นเนี่ย
นอกจาก คนบังคับใช้กฎหมายจะว่ากันไปแล้วสังคมจะต้องลุกขึ้นมา
สังคมจะต้องลุกขึ้นมาแสดงออกแสดงพลัง ให้รู้ด้วยว่า
เรื่องแบบนี้ ขอให้เป็นเรื่องให้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วพอกันที
เราแสดงออกให้รู้ว่าคนที่บุกรุกป่า จะต้องไม่มีที่ยืนในสังคม
ไม่ใช่แค่ถูกดำเนินคดี
อย่างเดียว อย่างเรื่องของคุณปรินาไกรคุปเนี่ย
จะออกมาบอกยังไงก็ตามแต่ แต่ว่าโดยหลักการแล้วคนที่ทำผิดกฎหมายแบบนี้
จะเชิดหน้าชูคออยู่ในสังคมไม่ได้ ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่ได้
ทำเหมือนว่าหนูไม่รู้ไม่ได้ไม่ได้เด็ดขาด
จริงอยู่โดยหลักกระบวนการยุติธรรม
ตอนนี้คดียังไม่ถึงที่สุด ก็ยังถือว่าบริสุทธิ์อยู่
แต่ว่าโดยพยานแวดล้อม โดยหลักการโดยหลักฐานอะไรต่างๆมากมาย
หนีไม่พ้นหรอกครับ เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
เกี่ยวข้องกับเรื่องการบุกรุกป่าแน่
คำถามก็คือว่าสังคมไทยจะมอง และจะคิดต่อคนที่บุกรุกป่าแบบไหน
ถ้าเราคิดว่าเขามีเงินเขามีอิทธิพล เขามีอำนาจ
เขาบุกรุกก็บุกรุกไป เราประชาชนไม่เกี่ยวข้อง
ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยไม่ได้ครับ
เราต้องแสดงออกว่าคนที่เราหวงแหนป่าหวงแหนทรัพยากรของชาติ
เรายอมให้คนแบบนี้ทำแบบนี้ไม่ได้

ที่เขาหวงแหนทรัพยากรป่าไม้ ซึ่งถือว่าเป็นทรัพยากรส่วนรวม
เขาจะแสดงการหวงแหนป่าปกป้องผืนป่าชัดเจนมาก
ใครที่ไปทำอะไรแบบนี้ไม่มีที่ยืนในสังคม
ต่อให้รอดพ้นคุกรอดพ้นตารางออกมาไม่มีที่ยืนในสังคม
เพราะเขาถือว่าการบุกลุกป่าคุณเอาเปรียบสังคม
คุณเอาเปรียบประเทศ คุณเอาเปรียบทรัพยากรของชาติ
ฉะนั้นเนี่ยอย่าว่าแต่จะเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเลย
เป็นอะไรก็ไม่ได้เขารังเกียจ เขาไม่ยอม
เพราะคุณเอาเปรียบสังคมคุณจะต้องไม่มีที่ยืน
ผมเคยร่วมเวทีอภิปรายกับคุณหมอประเวศวศรี

ปัญหาในสังคมต่อไปในอนาคตไม่ว่าสังคมไทยหรือสังคมโลก

ปัญหาคือคนจะแย่งชิงทรัพยากรกัน
เพราะทรัพยากรมีจำกัดที่ดินมีจำกัด
แต่คนมากขึ้นทุกวัน สุดท้ายขึ้นมา
จะเกิดอาการแย่งชิงทรัพยากรกัน
ประเทศไหนบริหารจัดการไม่ดี
คนจะลุกขึ้นมาฆ่ากัน
เพราะคนส่วนหนึ่งไม่มีทรัพย์เข้าถึงไม่ถึงทรัพยากร
คนส่วนหนึ่งครอบครองที่ดินมากเกินไป
คนบางตระกูลครอบครองที่ดิน
มากกว่าคนเป็นพันพันหมื่นหมื่นแสนแสนครอบครองซะอีก
คนคนเดียวเนี่ย ก็แปลว่า
คนรวย คนมีอำนาจคนมีอิทธิพล
เข้าถึงทรัพยากรในขณะที่
คนจนเข้าไม่ถึงทรัพยากร
ไม่มีที่ดินจะทำมาหากิน
แต่คนอีกไม่กี่ตระกูล
ครอบครองที่ดินมากมายมหาศาล
จำไม่ได้ว่าตัวเองมีที่ดินที่ไหนบ้าง
เอาเถอะนั่นเรื่องของการมีเงิน

แต่ถ้าคุณบุกรุกมีปัญหา
เพราะว่าคนที่เขาเข้าไม่ถึงทรัพยากร

ในหลายประเทศเนี่ยเกิดการจลาจล

ก็เพราะเรื่องการแย่งทรัพยากรกันยังไง
ฉะนั้นหลักการของประเทศเราถูกแล้วครับ

คนยากคนจนคนไม่มีที่ทำกิน

คนละสี่สิบห้าสิบไร่ว่ากันไป
เขาจะได้เข้าถึงเขาจะได้มีที่ทำกิน
เขาจะได้ไม่อดตาย ก็ถูกแล้ว
แต่ว่าลองคิดดูว่าในจำนวนสี่สิบไร่นะ
แล้วปล่อยให้คนบางคนไปบุกรุก
ไปยึดคลองไว้เป็นร้อยร้อยไร่เป็นพันพันไร่
แล้วมันจะเหลือที่จะไปเจียดไปแบ่งให้คนจน
คนที่ไม่มีที่ทำกินคนที่มีรายได้น้อยเนี่ย
มันจะเหลือสักเท่าไหร่กันล่ะ ก็คุณเอาเปรียบนี่
คุณไปยึดมาเป็นพันพันไร่คุณเอาเปรียบคนที่เขาไม่มีที่ดิน
นั่นกว่าเขาจะได้รับจัดสรรสักห้า ห้าสิบไร่
พอได้มีที่ทำมาหากิน พอเลี้ยงยาไส้พอเลี้ยงลูกเลี้ยงครอบครัวไปได้
เขาก็ต้องมีน้อยลงเพราะคุณไปถือครองเป็นร้อยล้านเป็นพันพันไร่
นี่ไงผมถึงบอกว่าคนบุกลุกป่าพวกนี้เอาเปรียบสังคม
คุณเอาเปรียบประเทศ คุณเอาเปรียบคนที่เขา ไม่มีที่ทำกิน
แล้วคุณจะเชิดหน้าชูคออยู่ในสังคมได้ยังไง
คนที่เอาเปรียบสังคมเอาเปรียบคนจนแบบนี้

อะไรก็ไม่ได้ คุณจะต้องถูกมองด้วยสายตาที่เคลือบแคลงว่า
คุณเอาเปรียบสังคม คุณเอาเปรียบคนจน
คนจนที่เขาไม่มีที่ทำกินเนี่ย เขารอการจัดสรรที่ดินปฏิรูปที่ดินอยู่
แต่คุณมายึดกันเป็นพันพันไร่ มันได้ยังไง
ผมถึงบอกว่า ถ้าสังคมไทยรู้ร้อนรู้หนาว
กับการหวงแหนผืนป่าแบบนี้ มันจะส่งผลอะไรตามมา
หนึ่ง ส่งผลให้คนมีเงินเจ้าสัวนายทุนทั้งหลาย
ที่เคยบุกลุกที่ดินกันมาเนี่ยเอาเถอะบุกลุกกันมา
ยังไงก็บุกลุกกันมาแล้ว แต่ว่าที่จะบุกลุกต่อไป
เขาจะไม่กล้า เพราะสังคมทนไม่ได้
เวลานี้ที่ภาคเหนือภาคอีสานไปดูเถอะ
ที่บุกลุกทำข้าวโพดกันสุดลูกหูลูกตาเนี่ย
นายทุนทั้งนั้น อันนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันต่อไป
สอง ถ้าสังคมไม่ยอม
ข้าราชการกรมป่าไม้ข้าราชการกรมอุทยาน
ข้าราชการในสำนักงานปฏิรูปที่ดิน
จะต้องตื่นตัวมากกว่านี้
เพราะถ้าคุณไม่ทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
คุณปล่อยให้เขาบุกลุกโครมโครมโครม
คุณอาจจะได้ผลประโยชน์ที่นายทุนเจือจานให้
คุณอาจจะได้ผลประโยชน์ที่นักการเมืองเลี้ยงดูไว้
คุณอาจจะได้ผลประโยชน์จากนายทุนนักการเมือง
ที่คุณทำตาไม่หลิวตาทำไม่รู้ไม่ชี้
คุณอาจจะร่ำรวย เกษียณไปก็สบาย
แต่สังคมจะประนามคุณว่า
ทำไมคุณไม่ปกป้องรักษาป่า
ประเทศนี้จ้างคุณให้ปกป้องรักษาป่าในหน้าที่ต่าง
พวกเรามีหน้าที่เสียภาษี
ให้ประเทศเอาภาษีไปจ้างคุณ

ข้อสาม นักการเมืองที่เข้ามามีอำนาจ
คุณจะต้องไม่ปกป้องคนบุกลุกป่า
คุณไม่จะไม่เอาคนพวกนี้มาเป็นนายทุนพัก

แล้วคุณก็มีท่าที่ปกป้องเขา

อยู่ในซีกรัฐบาลด้วยกัน
แล้วก็ พูดอยู่คำเดียวว่าให้กฎหมายจัดการไป
แต่ว่าการเอาจริงเอาจังในการจัดการมันมองกันออกนะครับ
อย่าล้อเล่นกับความรู้สึกของประชาชน
ฉะนั้นจะสรุปว่า มาตรฐานของสังคมที่ชิงชัง
คนทุจริตคอลลับชั่นแบบไหน
คุณจะต้องชิงชังคนบุกลุกป่าแบบเดียวกัน
คุณเกลียดคุณแอนตี้นักการเมืองผู้มีอำนาจ
ที่ใช้อำนาจคอลลับชั่นมากแค่ไหน
คุณจะต้องแอนตี้รังเกียจ คนที่ ใช้อำนาจบารมีคุ้มครองคนที่บุกรุกป่า
ถ้าไม่ทำแบบนี้ เมืองไทยไม่เหลือหรอกครับ
และเมืองไทยจะเกิดการจราจนผมจะบอกให้ว่า
อย่าล้อเล่นกับคนจนที่เขาไม่มีที่ทำกิน
เขาจับจอบจับเสียมไปทำโน่นปลูกโน่นนี้ปลูกนี่หน่อยจับหมด
ส่งฟ้องศาลคาราคาซังอยู่เวลาเนี้ย แล้วที่พันเจ็ดร้อยไร่ล่ะ
มันจะเกิดอะไรขึ้น ฉะนั้นผมจะปิดท้าย การขีดเส้นใต้เรื่องนี้ว่า
อย่าล้อเล่นกับความรู้สึกของประชาชนครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
นะครับไม่ใช่เรื่องเล่นนะฮะแล้วก็อย่าสองมาตรฐานนะครับ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทย
เกาะติดเรื่องนี้มาอย่างเต็มที่เหมือนกันนะครับ ใช่ค่ะ